มากันที่วงการเพลงลูกทุ่งกันบ้างนะคะ
แล้วก็ขึ้นลูกใหม่คุณฮายชุติมา

เพราะมีบทเพลงที่ฮอตฮิตติดลมบนมาอยู่นี่แหละนะคะ

ก็เลยขอคว้ามาอัปเดตข่าวคราวกันหน่อยดีกว่ามาเมาส์มอยกันหน่อย
พักหลังเนี่ยเห็นทั้งคู่ถ่ายละครกันเยอะ
ก็เลยสงสัยว่านี่ทั้งคู่เขาจะเตรียมแขวนใหม่แบบถาวรหรือเปล่า

แล้วก็ถามด้วยว่าสองคนนี้เขาอยากที่จะมีโอกาสปรับเปลี่ยนลุคใหม่ให้มันแซ่บ
เหมือนแบบว่านักร้องลูกทุ่งยุคใหม่แบบนี้กับคนอื่นเขาหรือเปล่า
ไปฟังสองสาวชี้แจงกันจ้า

จะเปลี่ยนลุคบ้างไหมคะอย่างวันนี้ก็เซ็กซี่หน่อย
มีนิดหน่อยค่ะมีแบบให้ทันสมัยขึ้นมานิดนึง
สองสาวอยากจะมีเพลงแบบอุ้ยเขาฮิตบอกค่ะ

ไม่ต้องถึงอุ้ยค่ะ

แค่แบบเลื้อยนิดอะไรอย่างนี้อ๋อไม่เหมาะกับลุคหรือเปล่า
ทางผู้ใหญ่ก็อยากให้ทำเพลงแนวสนุกขึ้นมา
เหมือนกับในอัลบั้มชุดแรกสาวบาลานสำน้อย
แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ขนาดอุ๊ยแต่
สิไปเฮ็ดสวยอย่างบ่ค่ะแบบทำนู่นทำนี่ อ๋อเออน่าจะอนาคตเหรอคะเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าถ้าอายุเพิ่มขึ้นแล้วมันต้องทำอะไรไหม ของหนูนะคะก็ปกติแล้วไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ แต่ว่าพอเล่นละครแล้วก็มีคนติมาค่ะ
เรื่องฟันค่ะจริงแล้วคือหนูดัดฟันแล้วนะคะ
ก็อาจจะไปดัดเพิ่มค่ะ หน้าอกหน้าใจล่ะคะ
อันนี้เคยคิดแล้วค่ะก็หนูกลัวเจ็บอะค่ะเดี๋ยวต้องขอทำใจก่อนนะคะ
เรื่องความสวยความงามมันเป็นธรรมดาของผู้หญิง
เดี๋ยวถึงเวลาก็สวยขึ้นเองแหละ